สวัสดีครับคุณผู้ชมครับภาพเหล่านี้เราอาจจะได้เห็นบ่อยขึ้นนะครับในระยะนี้เพราะว่าตอนนี้เองครับอยู่ในช่วงที่เรากำลังจะเปลี่ยนฤดูครับจากฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝนนะครับช่วงเปลี่ยนแปลงแบบนี้เองสภาพอากาศนั้นก็จะมีความแปรปรวนเป็นพิเศษนะครับนี่คือภาพที่เกิดจากการสะสมของกลุ่มฝนแล้วก็มี

ดังนั้นเราทำให้เจอกับสภาพอากาศที่ค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะครับทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งฝนอาจจะต้องระวังหน่อยนี่คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับก็จะพบว่าในช่วง สองสาม วันนี้อุณหภูมิอาจจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงจากวันนี้มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าช่วงวันที่สองวันที่สามที่จะมีมวลอากาศเย็นเข้ามาอีกรอบนึงนั้นถือว่าเป็นช่วงที่น่าจับตานะครับเพราะว่าคาดการณ์ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวและที่สำคัญครับก็มีการ
คาดการณ์นะครับว่ากลางเดือนนี้เราก็จะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับการใช้รถใช้ถนนในระยะนี้ใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งก็คงต้องติดตามประกาศเตือนภัยรวมถึงติดตามสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ